อาคารกีฬาเวทหนึ่งไทยญี่ปุ่นดินแดง

บรรดาผู้ช่วยหาเสียงอย่างคุณธนทรขึ้นเวทีไปแล้ว

หัวหน้าพักก้าวไกลคันดิเดตนายกของพัก

สมัครสอสอบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่ง

การเลือกตั้งครั้งหลังนี่แหละที่มันใช้รัฐธรรมนูญใช้สวจนกระ
ทั่งพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่เราได้ เพื่อน
ของผมพันธิกาวานิช พวกคุณไม่ต้องกัง
ตอนนี้คบเพลิงอยู่ในมือของผม
ผมจะไม่มี วัน ให้มัน ครับ ชัดเจนตรงไปตรงมากาก้าว
ไตยทั้งแผ่นดิน เราจะเดินกลับมา

เป็นนายกสองสมัยก็พอ
สิ่งที่หลายคนเขาไม่รู้
ว่าความฝันของเราที่มารวมกัน

มันเรียบง่ายถึงขนาดว่ามันคืออากาศที่เราหายใจ
มันเรียบง่ายถึงขนาดแค่เป็นเรื่องของดิน

ถ้าเป็นพี่น้องที่เชียงใหม่เชียงราย
ความฝันของพวกเราก็คือแค่มีอากาศบริสุทธิ์เอาไว้หายใจ
ถ้าเป็นคนที่ประเทศไทยไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง
ความฝันของพวกเราเรียบง่าย
แค่ต้องการที่จะมีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง
ถ้าเป็นพี่น้องที่อยู่ที่ภาคอีสานกำลังฟังอยู่
สิ่งที่เราต้องการในเรื่องของน้ำก็คือไม่ให้หน้าแล้ง
ขนน้ำไปหาคน หน้าฝนขนคนหนีน้ำ
ถ้าเป็นพี่น้องภาคตะวันออกก็ขอเพียงแค่ลมหายใจที่ไม่ต้องทน
กับกลิ่นเน่าเหม็นของเหมืองหรือโรงงานขยะ
ถ้าเป็นพี่น้องที่อยู่ทางภาคเหนือตอนบนก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับไฟป่า
เราหวังที่จะเห็นประเทศไทยดีขึ้น มันก็เรียบง่ายเพียงเท่านี้
ในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณเป็นคนรุ่นใหญ่ในประเทศนี้

ก็เพียงแค่ว่าในวันที่คุณเกษียณหลังจากที่คุณต่อสู้มาตลอดทั้งชีวิต
รัฐบาลจะดูแลคุณ มากกว่าแค่ไข่ต้มฟองเดียว
ถ้าคุณอยู่ในวัยเดียวกับผม
ในวัยเป็นคนของพ่อคน
ก็หวังว่ามันจะจบในรุ่นเรา
เราแค่เห็นอยากจะเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
โดยประชาชนของประชาชนเพื่อประชาชน
นี่คือเวทีของก้าวไกลนะฮะ
คุณพิธากำลังขึ้นเวทีพอดี
เหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่คุณสิริวัณรักษัตริย์

นนำพัก ขึ้นเวทีอยู่เหมือนกัน

นี่แหละฮะความเข้มข้นโค้งสุดท้ายเวทีปราศัยจริงนะฮะ

ณเวลานี้สองทุ่มห้าสิบสี่นาทีนะคะ
พรุ่งนี้ก็ยังหาเสียงได้นะฮะแต่ให้หาเสียงได้ถึงสิบแปดนาฬิกาเท่านั้น
โมงเย็นตรงเป๊ะ
เดินสายขึ้นรถปลาใสเดินตลาดอะไรก็แล้วแต่เคาะประตูบ้านได้แค่หกโมงเย็น
จากนั้นต้องทิ้งช่วงหนึ่งคืนเพื่อให้คนเนี่ยตัดสินใจกัน
ว่าเช้าวันอาทิตย์ สิบสี่ มีนาสิบสี่ พฤษภาคม แปดโมงเช้า จะไปเลือกใคร อืม
แล้วอย่าลืมนะครับสี่โมงเย็นวันอาทิตย์ใช่ไหม

หน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง อยู่ด้วยกันยาวๆตั้งแต่สี่โมงเย็นยันสี่ทุ่มไปเลย อ่า